ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่กลุ่มรุ่นพี่ที่เป็นนักเรียนชั้นมสามของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปางไปรุมทำร้ายรุ่นน้องในโรงเรียนนะครับ
จากการตรวจสอบนั้นพบว่าไม่ได้มีรุ่นน้องเพียงคนเดียวที่ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
มีอีกหลายคลิปหลายเหตุการณ์ได้รับการเปิดเผยออกมา
ล่าสุดมีการลงโทษกลุ่มนักเรียนเหล่านี้อย่างไรรวมทั้งการตรวจสอบเอาผิดกับผู้บริหารโรงเรียนที่ปล่อยปละละเลยด้วย

ความรู้สึกของน้องโอ๊คเด็กหนุ่มวัยสิบสี่ปีที่ถูกรุ่นพี่นับสิบคนทำร้ายแล้วถ่ายคลิปไว้
วันนี้ยังรู้สึกหวาดกลัวแม้เหตุการณ์จะผ่านมานานนับเดือน

ถ่ายทอดผ่านอารมณ์ที่ทุกวันนี้ยังคงยอมรับไม่ได้
เพราะตัวเขากับรุ่นพี่ไม่เคยมีปัญหาบาดม้างใจกันมาก่อน
แต่สิ่งที่เขาถูกกระทำกลับกลายเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด
เท่าที่เด็กคนนี้เคยพบเจอ
ซ้ำยังถูกคมขู่ว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
ชีวิตของเด็กชายคนนี้กำพระพ่อตั้งแต่อยู่ในท้อง
ซ้ำร้ายแม่ยังมาด่วนจากไปด้วยโรคมะเร็งตั้งแต่เด็ก
ที่ผ่านมาอาศัยอยู่กับยายและพ่อเลี้ยงที่รับหน้าที่ดูแลน้องต่อ
น้องโอ๊คแม้จะอายุน้อยแต่ถือเป็นอีกหนึ่งแรงหลักที่ช่วยเหลือครอบครัว
ที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องราวกับใคร
นำซ้ำยังเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ
พ่อเลี้ยงคนนี้ยอมรับว่ารู้สึกตกใจที่ลูกถูกรุมทำร้าย
เพราะที่ผ่านมาน้องไม่เคยบอกหรือมาฟ้องเรื่องแบบนี้
ขณะที่เด็กก่อเหตุทั้งหมดวันนี้ถูกนำตัวมาที่ห้องประชุมของโรงเรียน
ทั้งหมดสีหน้าเศร้าสลดต่างจากเหตุการณ์ที่อยู่ในคลิป
รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางยอมรับว่าหนึ่งในนี้มีปัญหาเรื่องชู้สาว
แต่พฤติกรรมแบบนี้ถือเป็นอันตรายต้องรีบหาทางแก้ไข
พร้อมส่งเด็กทั้งหมดเข้าอบรมเปลี่ยนพฤติกรรมที่ค่ายทหาร
แต่ส่วนของคดีก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
เหนือจากกรณีของน้องโอ๊คแล้ววันนี้หลายคลิปยังถูกปล่อยออกมา
ที่เกิดจากการกระทำของเยาวชนกลุ่มนี้
โดยวันนี้ผู้ปกครองต่างพาลูกหลานเข้าแจ้งความทั้งสามกรณี
พร้อมดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายเพียงข้อหาเดียว
แต่จะมีข้อหาอื่นหรือไม่นั้นตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน